เกิดเหตุสลดนะคะเมื่อช่วงตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมาในพื้นที่ของตำรวจสนบางพลัดนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันมีคนถูกกระจกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจก็ไปตรวจสอบกู้ภัยก็ไปพยายามจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยชีวิตแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์นี้เป็นชาวเมียนมาสองคนเป็นเพื่อนกัน นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน อืม
แล้วก็คุยไม่เข้าหูกันแล้วมันมีประเด็นเรื่องของการขอยืมเงิน
สุดท้ายเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้อยู่ใกล้ๆตรงนั้นแหละค่ะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายมิวเมียนอ่องอายุยี่สิบแปดเป็นชาวเมียนมา ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนอนหายใจรวยรินอยู่นะคะเพราะว่าถูกกระจกแทงเขาที่ไหปลาร้าด้านซ้าย
อ่องวินซออายุสามสิบห้าเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
ก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละก็ถูกรวบตัวเอาไว้ได้
อ่องปฏิเสธปฏิเสธว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุบอกว่าผมไม่เกี่ยว
บอกว่าแค่เป็นเพื่อนกันทำงานที่บริษัทติดตั้งกระจกและอลูมิเนียมด้วยกัน
บ้านก็อยู่คนละที่กันแต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่ใช่ละ
จะปฏิเสธแบบนี้มันฟังไม่ขึ้นนะคะเพราะว่ามีข้อมูลจากเจ้าของกิจการบอกว่า
อ่องผู้ต้องหาคนนี้เคยเมาแล้วเอาไม้ตีเอาไม้ตีในมิวจนบาดเจ็บมาแล้วรอบหนึ่ง
ตำรวจเลยเค้นสอบอีกทีเอาอีกทีเอาดีๆเกิดอะไรขึ้นตกลงแล้วเป็นผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
สุดท้ายก็จำนวนด้วยหลักฐานรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
สาเหตุก็คือเมาแล้วทะเลาะกันนะคะ เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าก็นั่งกินเหล้าด้วยกันนี่แหละสุดท้ายก็เหลือกันสองคน ในอ่องกับในมิว
พออยู่กันสองคนเหล้าหมด ตัวในอ่องผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก็ขอยืมเงินในมิวสองร้อยจะไปซื้อเหล้ามาดื่มต่อ
แต่ในมิวไม่ให้ ในอ่องก็เลยบอกว่าโอ้โหทำไมไม่ให้
ทั้งทั้งที่ในมิวเคยยืมเงินเข้าไปตั้งห้าหกพันยังไม่ได้คืนเงินด้วยซ้ำ
ขอแค่สองร้อยไปซื้อเหล้าทำไมไม่ให้เท่านั้นแหละเมาด้วยอะไรด้วยทะเลาะกันค่ะ
พอทะเลาะกันเนี่ยนะคะตัวในมิวเนี่ย
ต่อยหน้าในอ่องก่อนในอ่องอ้างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมันเลยชุลมุน
หลังจากนั้นในอ่องไปคว้ากระจกมาแล้วก็แทงในมิวนี่ค่ะ
มิวก็วิ่งออกมาด้านนอกไปล้มลงกับพื้นนะคะ
ก็คือกลางถนนเลยซอยจรัญสนิทวงเก้าสิบห้าทับหนึ่งแยกห้า ในอ่องผู้
ก็ทิ้งกระจกไว้ก็คือกระจกที่เอาไปแทงเขาเนี่ยทิ้งเอาไว้ในพงหญ้าข้างกำแพง
แล้วตัวเองก็กลับไปนอนที่ห้องทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายตำรวจก็ไปจับตัวค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ลานจอดรถจักรยานยนต์ของบริษัทรับติดตั้งกระจกอะค่ะ
ห่างจากจุดนี้ไปห้าสิบเมตรก็คือเป็นบ้านพักของคนงาน
เป็นจุดที่ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุร่วมกันดื่มเหล้าก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ

ทีมข่าวไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์
นายสมเกียจลิ้มวานิชอายุหกสิบเก้า
สมเกียจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นทั้งคู่
ทั้งผู้ตายทั้งผู้ก่อเหตุแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นอีกเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าด้วยกันสักสามสี่คนได้
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุกับผู้ตายทะเลาะกัน

ทางคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ก่อเหตุเริ่มต่อยก่อนด้วยซ้ำ
ที่อ้างว่าผู้ตายต่อยก่อนไม่จริง
หลังจากนั้นเหตุการณ์มันชุลมุนมากต่างคนต่างตีกันนะคะ
ตัวนายสมเกียจบอกว่าผมไม่กล้าเข้าไปห้าม
เพราะว่าเห็นทั้งคู่คือเมากันแล้วก็ทะเลาะกันเป็นประจำ
คนในซอยจะเห็นแบบนี้เป็นภาพชินตาว่ากลุ่มนี้เขาชอบเมาเหล้าเขาชอบตีกัน
แต่สักพักหนึ่งหันไปเห็นอีกทีผู้ตายวิ่งออกมา
ลานจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็เลือดเต็มเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็เดินกลับไปที่ห้องพัก
นายสมเกียจบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าถูกแทงจนอาการสาหัส
แต่เห็นเลยว่าตัวผู้ตายวิ่งออกมาแล้วล้ม
เพิ่งจะเห็นว่าเลือดกองอยู่เต็มพื้น
สมเกียจบอกว่าผมเป็นคนโทรไปบอกในจ้างให้ออกมาดูแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

อ้าวเอ๊ะมันชักนานเราเข้าไปดูอ้าว เอ๊ะมันเอาน้ำรดกันทำไมวะ
เขามีเลือดออกมา คนตาคนแทงนี่เขาเป็นคนยังไงพี่ปกติ
อ๋อแล้วพี่ทราบไหมเพราะจะหลักเรื่องอะไรเนี่ย

ตำรวจสนบางพลัดบอกว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุรับสารภาพนะคะ
แล้วก็ให้ความร่วมมือในการสอบปากคำเป็นอย่างดี
ทางผู้ก่อเหตุเสียใจว่าโอ้โหแทงเพื่อนจนเสียชีวิต
แต่กว่าจะสำนึกก็คือต้องรอให้ตัวเองสั่งเมาก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนเกิดเรื่องคือเมาจริง
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังพรุ่งนี้ค่ะ
มันหลายคดีแล้วนะที่พวกที่แบบชอบกินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน
ใช่ค่ะลักษณะการเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นแพทเทิร์นเดิม
ดื่มเหล้า แล้วก็พูดจาไม่เข้าหูกันทะเลาะกันแล้วก็กลายเป็นเหตุสลด
แล้วเวลาที่เพื่อนบ้านหรือชาวบ้านเขาได้ยินเนี่ยเขาจะเขาจะไม่ช่วยไง
เพราะว่าเขาชินว่ามันก็ทะเลาะประจำนั่นแหละ

สุดท้ายมาดูกันอีกทีอ้าวตายเขาก็ช่วยกันไม่ทันนะฮะทุกผู้ชม